เรื่องแรกเดี๋ยวจะพาไปสนุกสนานกันที่สระบุรี
ไปดูการแข่งขันตำส้มตำลีลา
จะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนไปดูเลย
ฮะ
เสตามคำขอแม่ เทเล ทับบี้ นี่

แล้วนี่โอ้โหนางรำ

กับบรรยากาศการแข่งขันส้มตำลีลา

เขาจัดขึ้นในงานมหากรรมอาหาร

จัดขึ้นนะวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์

ที่บริเวณหน้าที่วาการอำเภอเมืองสระบุรี

แล้วที่เห็นเห็นใช่กะหรี่ปั๊บเขาอร่อยขึ้นชื่อ
แล้วที่นี่น้องนักเรียนจากโรงเรียน

เขาก็มาร่วมแข่งขันกัน
โรงเรียนเทศบาลสามวัด
บ้านอ้อยมาในชุดเทเลทับบี้
เห็นไปแล้วเมื่อสักครู่ มีชื่อทีม น่ารัก

ตำตลาดแตกสวยแซ่บเวอร์บายครูยุ้ย

ทีมที่สองจากโรงเรียนเทศบาลเจ็ดวัดแก่งขนุนมาในชุดเหล่าอเวนเจอร์
ในชื่อตำแหลกสูตรผีบอก
โห ดูนี่อเวนเจอร์
และทีมที่สามจากโรงเรียนเทศบาลสี่วัดบำรุงธรรมในชุดสาวอีสานรอรัก นี่
แล้วเขามีชื่อการลำของเขาว่า
ส้มตำพันลิ้นกินจนลิ้นพันกัน

จริงนี่เขาแข่งกันที่ชื่อหรือแข่งกันที่อะไรคะเนี่ย
ลีลาและรสชาติของส้มตำครับ

เมื่อตำเสร็จแล้วนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีปวดหัว
ไม่ได้กินไปแล้วปวดหัวแต่ด้วยความที่ว่ารสชาติมันดีจริง
แล้วนักเรียนแต่ละคนลีลาไม่ธรรมดา

สุดท้ายผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียว

ทีมจากโรงเรียนเทศบาลสี่วัดบำรุงธรรมในชุดสาวอีสานรอรัก
แต่ทุกทีมในช่วงการประกาศรางวัลก็จะขึ้นไปเต้นไปรำอีกหนึ่งรอบ
เรียกได้ว่าสู้และแข่งขันกันมาตั้งแต่ช่วงกลางวันยันกลางคืน
นี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าว่าตำนานเห็นไหม
นานข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว นึกภาพดูนะถ้าตำตั้งแต่กลางวันแล้วมาเสิร์ฟตอนกลางคืน
ตำเละ ตำนาน
และรางวัลกันไปแล้ว สนุกสนานกันมากจริง
อำเภอเมืองเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สระบุรีเนี่ยเขาได้มาร่วมงานนี้ก็
ลองไปกันดูผมว่าของกินของอร่อยน่าจะมี
ให้ได้เลือกสรรกันเยอะ ถูกต้องนะคะมีเวลาก็แวะเวียนกันไปเนาะจังหวัดสระบุรีนะคะ